เต็มเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะคนที่หนึ่งข้ามไปคนที่สองก็ข้ามตาม
แล้วน้องคนสุดท้ายเนี่ยคือ มันเป็นจังหวะกระชั้นชิดจริงๆเพราะว่าเหมือนน้องดูแต่พี่ที่วิ่งข้ามไปแต่ไม่ได้ดูรถเลยอะค่ะ
ตอนแรกที่โดนชนนี่คือน้องหมดสติตรงนั้นเลยนะคะอาการสาหัสเลยอะค่ะแล้วสุดท้ายน้องก็เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่จากหน่วยกู้ชีพจอมพระนะคะรีบลงพื้นที่ตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ถนนตรงนี้คือถนนบ้านคำมิ้นนะคะ จุดเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปถึงเจอเด็กชายหกขวบนอนกลางถนน
หน้านี่ปูดบวมแล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกาย หัวใจคือไม่เต้นแล้วอะค่ะไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
แล้วก็พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตน้องไว้ แต่สุดท้ายน้องตายนะคะ
เขาบอกว่าเขาก็ขับมาตามถนนทีนี้ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นถนนสี่เลนและมีเกาะกลางถนน
มีกลุ่มผู้ใหญ่แล้วก็มีเด็กเนี่ยรวมกลุ่มเล่นน้ำสงกรานกันสองฝั่งเลย
อยู่เด็กหกขวบวิ่งข้ามถนนตามพี่ที่ข้ามถนนไปได้ก่อนหน้านั้นแล้ว
แล้ววิ่งตัดหน้าเขาในระยะกระชั้นชิดเขาเหยียบเบรกไม่ทันค่ะ คดีนี้ตำรวจสภ.จอมพระบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมนะคะเพื่อตรวจสอบสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุก่อนที่จะมีการดำเนินคดีต่อไป
แสดงความเสียใจด้วยนะคะแต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้ คือผู้ใหญ่ต้องดูจริงๆ
และการวิ่งข้ามถนนแบบนี้ก็อันตรายอยู่แล้วอะค่ะแล้วยิ่งเป็นเด็กปล่อยเด็กไว้แบบนี้เนี่ยมัน
มันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้อยู่แล้วนะคะ
รวมถึงบางพื้นที่ที่ยังมีงานสงกรานต์อยู่เล่นน้ำริมถนนไม่ว่าจะเป็นสายหลักสายรองต้องยิ่งเพิ่มความระมัดระวังนะครับ